เข้าใจได้แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่ากลัวเข็มหรือเพราะอะไร
บางคนก็ว่าป่วยจิตหรือเปล่านะคะ
เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้กำลังจะปัก
เธอบอกเลยถ้าฉีดเจ็บเจอตบ
เฮ้ย ต้องเจ็บทุกคนเปล่า ถ้าฉีดเจ็บ
กำลังจะฉีดง้างมืออย่างนี้เลย

ครับ

เก็บตกบอกแค่นี้
ตก
ไปมาทำไมเงียบ
เนี่ยหนูมาดีที่แห่งนี้

หยุด
มนุษย์มนุษย์เราโก

มานั่งเล่นกูมนุษย์เรา
จะมาทำไม แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บอันนี้ต้องแก๊กหรือไม่แก๊ก แก๊กหรือไม่แก๊กแก๊กหรือไม่แก๊ก
แล้วแม่ยังไม่ยอมกลับมารับจบเรื่องชอบอะผิดชอบด้วยดิ อุ้ยมือนิ่มมากไม่อยากพูด
จบด้วยไม่มีการตบนะคะ
ใจหายเลยอะ แล้วดูรอยล้อมไปเตรียมจู่โจมแล้วใจหาย
ถ้าตบเมื่อไหร่โดนโดนจับแน่
อุ้ยมือนิ่มมาก อุ้ยมือนิ่มมากเก่งมากนะคะ

นี่ นี่มาอาการไหนอะครับพี่
อาการไหนคือหลายคนเนี่ยงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นั่นสิฮะ ยืนงงในดงเข็มอะ จังหวะที่ง้างมือนี่เสียวๆนะ

คือตอนนี้คือทุกคนก็งงกัน
หนึ่งเป็นอาการของคนกลัวเข็มจริง
หรือเขามีอาการป่วยจิตหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปก่อเหตุอีกเหตุการณ์อื่นอีกหรือเปล่า

เพลงอะไรมนุษย์เอ๋ยเรามาทำไมอะไรก็ไม่รู้